วันนี้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์นักข่าวไปถามที่ทำเนียบ

แล้วเวลาที่เหมาะสมมันคือตอนไหนอะที่

คือ คือถ้ามองจากมุมของพลเอกประยุทธ์นะครับ ผมว่าก่อนปีใหม่หรือไม่ก็หลังปีใหม่นิดหน่อยนี่แหละ ไม่นานหลังจากไม่นานหลังจากนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหลังจากนี้ไปนานเนี่ยกระแสเอเปกมันก็จะเริ่มตก อาจารย์ ครับ หลังอย่างช้าก็หลังปีใหม่นิดหน่อยครับ
อืม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงส่งพลเอกประยุทธ์ที่จะให้เป็นตัวเลือกทางการเมือง โดยเฉพาะตัวเลือกทางการเมืองของขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะมันก็อาจจะค่อยๆเลือนหายไปครั้งหนึ่ง แล้วมันก็อาจจะมีสถานการณ์การเมืองต่างๆ ที่เข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือจังหวะโอกาสนะครับที่จะมีการเปิดตัวนะแล้วก็การเปิด

อย่างเช่นพลังประชารัฐกับพักเพื่อไทยโดยในสมการนี้ไม่มีชื่อบนเอกประยุทธ์เพราะนั้นมันคล่องตัวกับการที่จะอยู่เป็นพักเดิมพลังประชารัฐแล้วก็ต้องมีชื่อบนเอกประยุทธ์เป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตแม้จะมีชื่อบนเอกประวิทธ์ด้วยก็ตามเพราะตรงนี้มันสะท้อนภาพไปเห็นนะครับว่าในสถานการณ์ของพั

สอดรับกับตรงนี้มากกว่า อาจารย์วรวิชิตมองเหมือนกันไหมว่าความจริงแล้วการที่เขา แต่แยกกันออกไปเป็นสองพรรคเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแตกกัน แต่มันคือยุทธวิธี ครับก็ ทิศทางหนึ่งผมค่อนข้างไปสอดคล้องกับท่านอาจารย์ยุทธพรคืออย่างนี้ครับผมผมเข้าใจว่า หลายครั้งที่ผ่านมาสิ่งที่คุณประวุฒิคุณประยุทธ์
เพราะอย่าลืมนะครับส่วนผสมพลังประชารัฐเนี่ยส

คือกลุ่มที่มาจากเพื่อไทยเดิมกับประชาธิปัตย์เดิม

อุดมการทางความเชื่อทางการเมือง
สนิยมทางการเมืองมันไม่ถูกกันแต่เดิมอยู่แล้ว

อาจจะทำการเมืองได้คล่องตัวมากกว่า

คืออย่างนี้ครับว่าหากดูประวัติศาสตร์ทางการเมืองเนี่ย

โดยเฉพาะนายทหารที่มาเล่นการเมืองกันเนี่ย

ไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาระหว่างแขนซ้ายแขนขวางตัวเอง

คุณประยุทธ์เนี่ยคงไม่กล้าถามพลเอกประวิตรว่า

อย่างร้อยเอกกลุ่มร้อยเอกคุณร้อยเอกธรรมนัส
จะต้องกลับเข้ามาพลังประชารัฐเนี่ย
จะวางหน้าวางวางมองหน้ากันยังไง

บริหารจัดการของการจัดการของพรรคการเมืองตัวเอง

แต่มันจะมีคำถามก็คือเหมือนที่อาจารย์วริชิตบอกไว้ก็คือ
ถ้ารวมไทยสร้างชาติ

พักไหนที่คุณเสนอแคนดิเดตนายกเอาไว้

ไม่ได้สอสอถึงห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอาจารย์

ก็คือ ยี่สิบห้าคนยี่สิบห้าคน
คุณก็จะเสนอแคนดิเดตของคุณเนี่ย

อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่ารวมไทยสร้างชาติ

คือต่างฝ่ายต่างมั่นใจในใน

ขยายแต้มต่อโอกาสได้ดีกว่า

สมมุตินะครับมันทำให้ตัวเองผ่องถ่าย

สมมุติว่าจะไปผสมพูดคุยกับเพื่อไทย

ไม่น้อยจากบ้านเดิมมาจากเพื่อไทย

นึกคิดเนี่ยมันไม่ยากครับที่จะพูดคุยกัน

หรือฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาสามปอ

ตัวเลขคณิตศาสตร์มันจะเป็นความชอบทำในอำนาจต่อรองตัวเอง

ไม่ต้องพูดกับพรรคอื่นนะผมคิดว่าสสพรรคพลังประชารัฐอาจจะไม่ยอมถ้าจะให้คุณประยุทธ์มาเป็นนายกก่อนคุณประวิตรเพราะสสพรรคมากกว่า ยกเว้นว่าถ้าสมมติพลังประชารัฐหรือคุณประวิตรยอม
คุณประยุทธ์เนี่ย คุณประยุทธ์จะต้องสมนาคุณ มูลค่า ราคาทางการเมืองสักเท่าไหร่ให้พลังประชารัฐยอมถอยให้ หมายถึงว่าตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ย หมายถึงอะไร เพราะเพราะเรามาจากสสน้อยกว่าอย่างเงี้ย เพราะสมมุติว่าใช่สมมติพลังประชารัฐมีส
มากกว่าอย่างเงี้ยมากกว่ารวมไทยสร้างชาติคุณทำไมคุณอยากจะให้คุณประยุทธ์เป็นนายกล่ะ
ภาวะการออมกำลังเขารอนะครับประมาณสักอีกหนึ่งเดือน
เศษอย่างที่ท่านอาจารย์ยุทธพรเนี่ยคุณประยุทธ์ถ้ามั่นใจว่าเสียงเนี่ย
เออเอาว่าสามสิบบวกบวกเนี่ย

ก็ยังโอเคผมคิดว่านั่นพอเป็นไปได้

น่าจะถึงยี่สิบห้าไหม ขึ้นอยู่กับแม่เหล็ก

แล้วถ้าชื่อเป็นพลเอกประยุทธ์ผมว่าเป็นแม่เหล็กไม่ยาก

แล้วตรงนี้ถ้าสมมุติเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาจริงเนี่ย
สสส่วนหนึ่งจากพลังประชารัฐก็จะย้ายมา
แล้วก็อาจจะมีสอสออีกส่วนหนึ่งจากประชาธิปัตย์ด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินกระแสข่าวเรื่องการย้ายพักสสประชาธิปัตย์ในร่วมสิบคน
แล้วก็บุคคลเก่าแก่ของพรรคอย่างเช่นคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ลาออกจากพรรค
แล้วหลังนั้นอีกไม่กี่วันได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง